เหตุการณ์นี้ก็บนท้องถนนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะมีภาพจากกล้องหน้ารถ
บิ๊กไบท์คันหนึ่งพุ่งไปชนท้ายรถกระบะที่กำลังกลับรถเห็นภาพแวบแรกเชื่อว่าคุณผู้ชมก็ต้องใจหายว่า
อุ้ยพ่อหนุ่มบิ๊กไบท์คนนี้จะเจ็บหนักหรือเปล่า แต่เจ็บแค่นิดเดียวเพราะอะไรเดี๋ยวลองไปดูค่ะ อืม
นี่เหมือนโอ้โหเหมือนจังหวะถ่ายทำภาพยนตร์นะคะพี่อุ๋ย
คือพอชนปุ๊บคนที่ขี่รถบิ๊กไบท์กระเด็นขึ้นไปอยู่ท้ายรถกระบะที่กลับรถ
ถ้ากระแทกพื้นจะเจ็บ หนักกว่านี้ใช่ไหมคะ เนี่ยขึ้นไปอยู่ท้ายรถ เออโอ้แน่นอนฮะ

เย็นเมื่อวานนะคะถนนสายสรยุทธ์มุ่งหน้าอำเภอบังปะอิน
คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ชื่อว่านายภูวิทย์อายุยี่สิบเจ็ด
คือต้องบอกว่าเคราะห์ดีเนอะคือยังเคราะห์ดีมากนะคะ
กระเด็นไปอยู่ท้ายรถกระบะเลยเจ็บไม่เยอะถ้ากระแทกพื้น
แล้วรถวิ่งตามมาอีกกับพี่อุ๋ยมันไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คือคนขับกระบะเนี่ยค่ะเขาก็เอารถเข้าจอดข้างทาง
เขาไม่ได้หนีไปไหนเขาลงมาดูเขาแจ้งกู้ภัยเขาแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
กู้ภัยค่ะนายพิศนุบอกว่าได้รับแจ้งก็เลยรีบมา
พอมาถึงตอนแรกก็ตกใจนึกว่าเอ๊ะเจ็บหนักอะไรหรือเปล่า
แต่สุดท้ายคนเจ็บอยู่ท้ายรถกระบะตอนแรกมองหาเจ็บหนักกระเด็นไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
ที่แรกหาไม่เจอ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นที่เรามาเนี่ยก็คือหาคนเจ็บไม่เจอ
ใช่ครับยังหาคนเจ็บไม่เจอมองด้วยสายตายังหาคนเจ็บไม่เจอ
พอดีเห็นเห็นเข่าเขาโผล่ออกมาจากท้ายกระบะเราก็รู้ว่าเห็นคนเจ็บอยู่ใน
เมืองต้นก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็มีแผลถลอกตามตัวปวดแขนปวดขา
แต่โดยรวมปลอดภัยเพราะกระเด็นไปขึ้นท้ายรถกระบะ
อุ้ยนี่ปึ้งเลยเห็นไหม
เคราะห์ดีมากค่ะถ้าร่วงพื้นถ้ารถตามมานี่ ไม่รู้ยังไง